มีเหตุแตกตื่นเกิดขึ้นนะคะที่หนองคายค่ะ

ไปเจอรอยกระสุนเจาะเข้าไปที่รถตู้โรงเรียน
แล้วก็กระจกห้องเรียนด้วยค่ะ
ทุกคนตกออกตกใจกันหมดเลยเป็นรูแบบนี้เลยค่ะ

เป็นผู้ชายอายุสามสิบเก้าปีใช้ปืนอัดลมประดิษฐ์ซ้อมยิงแล้วยิงพลาดค่ะโอ้โห
พลาดแบบนี้นี่คุณรับผิดชอบไหวไหมอะ
เขาบอกปืนผาหน้าไม้อย่าไปเล่นอย่าไปลองเห็นไหม
มกราคมวันนี้เนี่ยแหละค่ะตำรวจสพเมืองหนองคายนะคะได้รับแจ้งว่ามีกระสุนปริศนา
อยู่ที่กระจกรถตู้ของโรงเรียนเทศบาลสามยุวบูรณบำรุงก็ไปตรวจสอบนะคะ
มีรูกระสุนเจาะเข้าไปที่กระจกรถด้านหลังค่ะประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร
กระจกร้าวเลยนะคะแล้วก็มีกระสุนลักษณะเป็นวงกลมขนาดเล็กตกอยู่ด้วย
นี่คือสภาพกระจก เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
ส่วนที่ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ห้อง สามศูนย์หก อาคารอาชีวะของเทศบาลชั้น สาม ที่อยู่ติดกัน
มีรูกระสุนอีกเหมือนกันนี่ค่ะหน้าตาแบบนี้นี่ลูกกระสุนอย่างนี้เลย
ลักษณะแบบเดียวกันเป๊ะ
นายอมรบรรณารักษ์คนขับรถตู้บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นก็เอารถมาจอดตามปกตินะ
ไม่ได้มีรูกระสุนฝากมาด้วยอะเขาตรวจสอบแล้วรถเขาก็ปกติดีแล้วก็เลิกงานกลับบ้าน
ปรากฏเช้าวันนี้มาทำงานกำลังจะทำความสะอาดรถตู้
อ้าวเฮ้ยทำไมกระจกข้างหลังเป็นรูแตกร้าวขนาดนี้ล่ะ
ต้องรีบแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะคะ
นายธนิตรูปขันครูโรงเรียนอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองหนองคายก็บอก
ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ที่เขาเป็นคนดูแลก็เจอรูกระสุนกับเศษกระจกแตกเหมือนกัน
ก็ให้แม่บ้านมาทำความสะอาดแต่ตอนนั้นไม่ได้แจ้งความ
แต่ยืนยันนะคะว่านักเรียนอาชีวะของโรงเรียนแล้วก็ครูเนี่ย
ไม่ได้มีศัตรูคู่อริอะไรถึงขั้นตามมาไล่ยิงกันในห้องเรียนแบบนั้น
ตำรวจตรวจสอบโดยรอบโรงเรียนค่ะไปเจอบ้านข้างเคียงหลังหนึ่ง

อยู่ติดกับรั้วโรงเรียนมีร่องรอยการซ้อมยิงปืนอยู่

ขอคุยหน่อยซิเดินไป
เดินไปเคาะประตูบ้านไปเจอนายอภิชัยสารกุลอายุสามสิบเก้าปี
อภิชัยเรามีปืนหรือเปล่า

เขาก็ยอมรับแต่โดยดีค่ะว่าใช่ครับผมเองครับ

เป็นปืนอัดลมประดิษฐ์ดัดแปลงค่ะ
เขาก็เอามามอบให้ตำรวจเป็นหลักฐานด้วยนะคะ
คือเขาบอกว่า คือบ้านผมอะมันมีนกมีหนูหลายตัวก็เลยต้องหาปืนอัดลมมาไว้ใช้กำจัดสัตว์เหล่านี้โอ้โหคุณยิงตายเลยเหรอคะทั้งนกทั้ง
หนูเออพอมีเวลาว่างอะมันก็ต้องซ้อมไงเดี๋ยวยิงไม่แม่นหนูมันไวนกมันก็บินไว

คิดว่ากระสุนมันคงจะพลาดไปโดนรถตู้ไปโดนกระจกห้องเรียน
แต่เขาไม่ได้เจตนาตั้งใจจะทำร้ายใครนะ
ยินดีที่จะรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด
แต่เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพรบออาวุธปืนไปแล้วนะคะ
คือคุณต้องรู้ไงว่ามันผิดกฎหมาย

ให้คุณจะมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาอะไรใด
มันผิดกฎหมายค่ะจบเท่านั้นนะคะ